ต่อเนื่องอีกหนึ่งเรื่องความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
เรื่องนี้บอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นเหตุการณ์เด็กผู้ชาย
วัยสองขวบกำลังสนเลยเดินหายออกไป
แม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้ใจไม่ดี
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไปแจ้งกู้ภัย
ไปแจ้งตำรวจในท้องที่รวมถึงชาวบ้าน
สิบชีวิตค่ะมาหาจุดนั้นมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไร
จุดนั้นมีล้าวเป็ดล้าวไก่อยู่ด้วย
แล้วเป็นล้าวเป็ดล้าวไก่ขนาดเล็กหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แม่ทำไงใจไม่ดีแล้วร้องห่มร้องไห้
ปานจะขาดใจตายค่ะเพิ่งตั้งแต่กู้ภัย
ยันศัยศาสตร์เลยค่ะสุดท้ายคุณคะ
นี่ภาพแม่นะโอ้นี่เป็นชาวบ้านค่ะที่ไปช่วย
สุดท้ายเจอไหมเดี๋ยวขยายความเล่าต่อค่ะ
ศัยศาสตร์พึ่งยังไงเดี๋ยวเล่าต่อนะคะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีพร้อมกับกู้ภัยมาบ้านเนี่ยแหละค่ะ
เป็นห้องพักไม่มีชื่อหมู่แปดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
คุณเห็นนะลักษณะทางภูมิศาสตร์เนี่ยคือเป็นป่ารกทึบ
แล้วก็มีบ่อน้ำมีล้าวเป็ดล้าวไก่ห่างไปสักประมาณสามเมตรเอง
ทุกคนเนี่ยกี่สิบชีวิตนับหัวดูนะคะเดินหาจนทั่ว
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงถามว่าเจอไหม
ตอนแรกมันไม่เจอนะไม่เจอน้องเด็กชายโป้อายุสองขวบ
แม่เนี่ยคือนางสาวมีนาเนี่ยร้องไห้แบบนี้ค่ะ
ร้องไห้แล้วร้องไห้อีกทุกคนก็สลดใจ
จะเอาไงดีจะเอาไงดีจะเอาไงดีแต่ทีนี้มีคนหนึ่งเขาคิดได้ค่ะ
เขาบอกว่าจริงแล้วตรงนี้มันมีความเชื่ออยู่นะ
ชาวบ้านเชื่อว่าป่าแถวนี้มีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
เขาปกปักรักษาอยู่เอาแบบนี้ดีไหมในเมื่อตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ย
หาไม่เจอชาวบ้านก็หาไม่เจอลองพึ่งศัยศาสตร์ดูไหม
จุดทูบเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมจุดทูปแบบนี้นะคะดอกเดียว
ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาขอให้พบลูกเถิด
สุดท้ายจู่น้องโป้เด็กชายวัยสองขวบเดินออกมาจากล้าวเป็ด
ซะงั้น ทุกคนค่ะเนี่ย เนี่ยคุณจังหวะที่เจอนะ
จังหวะที่เจอทุกคนงงมากแล้วแม่ตะโกนถามว่าไปไหนมา
พี่ปอไปไหนมา
โอ้โหดิฉันนะมีลูกชายวัยประมาณนี้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยอะค่ะ
โอ้โหนี่แม่เจอแล้วแม่กรีดร้องเลยนะคะไปไหนมาลูกไปไหนมาลูก
คือไม่ไหวอะค่ะทีนี้เราไปถามชาวบ้านในพื้นที่ที่ช่วยกันค้นหาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านคนนี้คือคุณวัญชัยพาผู้สื่อข่าวไปดูเลยนะ
ดูหน่อยซิไอ้ล้าวเป็ดที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเชียวทำไมถึงหากันไม่เจอตั้งหลายชีวิต
เข้าไปดูแล้วเล็กกระจิ๋วหลิวแบบนี้ค่ะไม่ได้ใหญ่อะไรเลย
แล้วเขาบอกว่าไปเปิดดูหลายต่อหลายเที่ยวแล้วนะเนี่ยเปิดดูตรงจุดนี้
ก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริง
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะผีบังตาทำให้หาน้องโป้ไม่เจอนะคะ
เหตุการณ์นี้แต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีแล้วล่ะนะขวัญเอ้ยขวัญมานะหนูน้อยนะ